ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครนายกน้องผู้ชายอายุสิบเจ็ดปี
เลิกเรียนกำลังจะกลับบ้านขี่มอเตอร์ไซค์มา
จู่ไปพุ่งชนท้ายรถสิบล้อบรรทุกไก่

โอ้โหมอไซค์มาแบบไม่เบรกเลยอะ ครับ
นี่ข้างในนี่ถึงถอนหายใจโหเสียงดังแบบนี้เลย
เออเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยจริงนะคะ

คือรถคันอื่นเขาเบรกกันอยู่นะคุณนะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดบริเวณจุดกลับรถนะคะ
ถนนสายสุวรรณสอนในพื้นที่หมู่สิบตำบลบ้านนา

เห็นไหมคะรถบรรทุกสิบล้อสีเขียวด้านหน้าค่ะ
ขับมาบนถนนแล้วก็เบรกเพื่อรอสัญญาณไฟแดง

ก่อนจะถึงสัญญาณไฟแดงสักประมาณอีกสองร้อยเมตรอะค่ะ
รอสัญญาณไฟแดงจู่ก็มีรถมอเตอร์ไซคันนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมนะคะขี่ตามหลังพุ่งชนอย่างแรง
ก็เลยทำให้รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปติดคาอยู่บริเวณ

แล้วรถเนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่าพังทั้งคันเลย

ที่ต้องเบลอภาพผู้เสียชีวิตนะคะ
น้องผู้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยชื่อว่ารัฐนนท์บุญมากอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
ถูกปลายท่อไอเสียของรถบรรทุกเนี่ยที่มีลักษณะเป็นเหล็กแหลมเนี่ย
เสียบติดอยู่ที่คอน้องบาดเจ็บสาหัส

แต่ว่าสุดท้ายไปเสียชีวิตขณะที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
จากการสอบถามทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนครนายก
ชั้นปวชปีที่สองหลังเลิกเรียนกำลังจะขี่รถคันนี้แหละ

คุณดูภาพปลายถ้อยเสียที่เราขึ้นภาพให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
เออมันจะเป็นปลายท่อแหลมแบบนี้หลายท่อนะคุณนะ โอ้โหเนี่ย ค่ะ หวาดเสียวนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณบ่ายสามครึ่งของเมื่อวานนี้
คุณกัมพลยังกลางอายุ สี่สิบสี่ ปี คนขับรถบรรทุกบอกว่า
บรรทุกไก่จำนวน สามพัน ตัวมาจากจังหวัดปราจีนบุรี
เพื่อที่จะไปส่งต่อที่จังหวัดสระบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุชะลอรถเพราะว่ารถกำลังติดไฟแดง
แล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงโครม ท้ายรถอะค่ะ อืม
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุรุนแรงถึงขั้นว่ามีคนเสียชีวิต
เรื่องต้นตำรวจสภบ้านนาก็ส่งศพไปตรวจสอบอีกครั้ง
ก่อนที่จะติดต่อให้ญาติมารับศพของผู้เสียชีวิตไป
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ